อีกหนึ่งคดีนะครับเป็นความคืบหน้ากรณีที่พบศพของชายชาวต่างชาติ
ซึ่งเบื้องต้นพิสูจน์อัตลักษณ์แล้วก็มีลักษณะคล้ายกับชาวเอเชียใต้

ตอนนี้เองชุดสืบสวนตำรวจนครบาลเนี่ยนะครับ
เขาประสานขอภาพวงจรปิดจากสนามบินต่าง
หลักแล้วในกรุงเทพก็มีที่สุวรรณภูมิที่ดอนเมืองเพื่อมาเปรียบเทียบกัน
และจากข้อมูลที่ได้นะครับณขณะนี้พบว่า
มีบุคคลที่มีอัตลักษณ์ลักษณะรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกันกับผู้ตายเนี่ย

และอยู่ระหว่างการติดตามประสานกับเจ้าตัวเพื่อให้ข้อมูลนะครับ
หลังจากที่ทีมสืบสวนนครบานพยายามสืบหา
เพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลของศพชายนิรนามที่พบในคลองโอ่งอ่างนะครับคุณผู้ชม

ล่าสุดพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็บอกว่าตำรวจนั้นประสานงานกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
เพื่อนำภาพนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าออกประเทศ
ระหว่างวันที่ สามสิบ มีนาคมถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยนะครับ
ทั้งจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจากที่สนามบินดอนเมืองด้วย

ซึ่งพบว่ามีอัตลักษณ์บุคคลคล้ายกับผู้ตายเนี่ยจำนวนตัวเลขคือ แปด คน
แบ่งออกเป็นจากสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเจ็ดคน
และที่สนามบินดอนเมืองเนี่ยลักษณะคล้ายกันกับผู้ตายเนี่ยมีอีกหนึ่งคน
ตอนนี้นะครับอยู่ระหว่างการติดตามว่านักท่องเที่ยวเหล่านั้นยังมีชีวิตอยู่
หรือเดินทางออกนอกประเทศไปแล้วหรือไม่
นอกจากนี้รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนั้นก็ลงพื้นที่ไปยังร้านจำหน่ายกระเป๋าย่านพาหุรัตน์
ซึ่งเป็นร้านต้องสงสัยว่าผู้ก่อเหตุอาจจะมาซื้อกระเป๋า
เพื่อนำไปใช้เป็นอุปกรณ์ในการอำพลางศพออกจากที่พัก
เพื่อมาทิ้งที่คลองโอ่งอ่างนะครับ
และรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทสานิตเนี่ยนะครับ
ก็ฝากประชาสัมพันธ์ถึงประชาชนละแวกใกล้เคียงกับจุดพบศพ

ถ้าหากว่าใครพบเห็นเหตุการณ์หรือมีข้อมูล
หรือพบว่าบุคคลที่นำกระเป๋าขนาดใหญ่มาไว้บริเวณดังกล่าวเนี่ย

พอจะพบเบาะแสให้รีบแจ้งกับตำรวจ
เพื่อเป็นข้อมูลในการคลี่คลายคดีนี้ต่อไปครับ